คุณผู้ชมคะยังมีอีกค่ะเรื่องของการทวงหนี้โหด
หนี้ไปทวงหนี้ที่บ้านของลูกหนี้ อ่า
แล้วสิ่งที่วิธีการทวงคือเอาปืนนะคะยิงเข้าบ้านเลย
ยิงใส่เข้าไปในบ้านเลยหกนัดไม่สนหน้าอินหน้าพรม

เพราะดีนะคะไม่โดนเด็กแต่ตำรวจก็ต้องไปจับและจับตัวได้แล้วค่ะ
หนี้สองคนที่ว่าก็คือนายปัญญาวงทองอายุยี่สิบแปดปี
แล้วก็นายชานโรงเกตวัตถาอายุยี่สิบสี่ปีนะคะถูกตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
จับตัวได้พร้อมของกลางเป็นปืนสั้นออโตเมติกขนาดเก้ามอมอ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าดรีมสีน้ำเงินค่ะ
สองคนนี้แหละที่ขี่รถไปบ้านลูกหนี้
แล้วก็เอาปืนยิงใส่เข้าไปในบ้านหกนัด
กระสุนเกือบถูกเด็กเล็กสี่คน ลูกหนี้ก็คือนายพงศักดิ์ศรีรุ่งเรืองอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ถูกยิงบาดเจ็บที่เท้าซ้ายแล้วก็ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปอะ
ว่าเขาต้องแกล้งตายถึงจะรอดชีวิตมาได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสามเมษายนแล้วนะคะ ถามนายปัญญาสิว่า
มันอะไรกันนักกันหนาถึงขั้นต้องเอาปืนเข้าไปยิงใส่บ้านหกนัดขนาดนั้น
มันต้องทวงกันเบอร์นี้เลยเหรอนายปัญญาบอกว่าก็แค้นใจอะ
นายพงศักดิ์ที่เป็นลูกหนี้ยืมเงินไปห้าหมื่นบาท
แล้วก็ไม่ยอมใช้หนี้สักทีเลยชวนนายชานรงค์ไปร่วมก่อเหตุซะเลย
ก็ไม่ได้ตั้งใจยิงให้ตายซะหน่อยนี่แค่ต้องการจะขู่เฉย
คือแต่ถ้าลูกกระสุนคุณไปโดนโดนจุดตายหรือเข้าไปโดนเด็กหรือโดนอะไรแล้วมีคนตายเนี่ย
จะบอกว่าไม่ตั้งใจก็ไม่ได้เพราะการเอาปืนยิงใส่บ้านคนเนี่ย
เล็งเห็นผลอยู่แล้วว่ามันอาจจะมีคนตาย

เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานักเลยค่ะ
นายปัญญาแล้วก็นายชานรงค์นะคะร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงอาวุธปืนในเมืองหรือในหมู่บ้านหรือในที่ชุมชน

มียาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็โดนร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะคะ